มาดูการร้องขอความเป็นธรรมจากแม่คนหนึ่งนะคะ
ลูกชายวัยสิบสองของเธอเนี่ย
ถูกรั้วไฟฟ้าดูดจนเสียชีวิต
ทีนี้รั้วไฟฟ้านี้เนี่ยมันเป็นรั้วไฟฟ้าที่เขาล้อมเอาไว้
เพื่อเก็บของกลางพวกไม้พยูงภาชนะขนไม้แล้วก็เลื่อยตัดไม้ต่าง ครับ

ทำไมต้องใช้รั้วไฟฟ้าแทนคนเฝ้าอะ
แล้วทำไมลูกเขาเนี่ยมันมีร่องรอยเหมือนการถูกทำร้ายก่อนที่จะเสียชีวิต
รู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากลเลย
กับการที่ลูกชายถูกไฟดูดในครั้งนี้

เดี๋ยวฟังไปพร้อมกันว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
นางอุไลธันวิมาแม่ของเด็กชายวัยสิบสองปี
พร้อมกับเพื่อนวัยเดียวกันที่เข้าไปเก็บ
เข้าไปในพื้นที่ใช้เก็บของกลางไม้พยูง
ยานพาหนะใช้ขนไม้แล้วก็เลื่อยยนตัดไม้
ที่อยู่ที่บริเวณด่านป่าไม้อุทยานแห่งชาติ
ภูจองนายอยบ้านแก้งเรืองจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็ถูกรั้วไฟฟ้าช็อตจนเสียชีวิตค่ะ
ตั้งข้อสังเกตหลายอย่างบอกว่า
ทำไมเจ้าหน้าที่ต้องล้อมรั้วไฟฟ้าแทนใช้คนดูแล
แล้วสภาพศพของลูกชายทำไมดูเหมือนมีการทำร้าย

แม่ก็ไปไล่ร้องเรียนตามสื่อต่าง

ล่าสุดทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามจากแม่นี่แหละ
แม่บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
ลูกชายกับเพื่อนเนี่ยชักชวนกันขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวเล่น
แล้วก็แอบมุดเข้าไปในรั้วที่เจ้าหน้าที่ใช้เก็บของกลาง

ก็พบว่ามีการปล่อยกระแสไฟฟ้าเอาไว้รอบกองไม้พยุงที่ยึดเอาไว้
ทำให้ไฟดูดลูกชายและเพื่อนรุ่นพี่ที่ไปด้วยกัน

คือตามปกติคุณพอคนแรกจับปุ๊บไฟดูดใช่ไหม
คนที่เห็นอยู่ข้างนอกก็วิ่งเข้ามาจับตัว
ตั้งใจจะดึงออกมามันดูดต่อกันค่ะ
เพราะว่าตัวเราตัวคนเรามันเป็นตัวนำไฟฟ้าเป็นสื่อนำไฟฟ้า

กระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งหาคุณด้วยเหมือนกัน
รุ่นพี่ที่จะมาช่วยก็โดนดูดติดกันไปอยู่สองคน

ยามเนี่ยเขาก็สาดไฟมาเจอ
เด็กสองคนนี้ถูกไฟดูดต่อกันอยู่พอดีเลย
เพื่อนที่ไปด้วยเนี่ยคือ
คนที่จับตัวคนมันยังสลัดง่ายกว่าคนที่จับตัวรั้วจัง อืม

แล้วด้วยความตกใจเพราะว่าเห็นไฟฉายสาดมาเจอ
ก็วิ่งหนีไปแต่ทิ้งลูกชายของแม่เนี่ยคาอยู่ที่รั้ว
พอบ่ายวันรุ่งขึ้นก็ปรากฏว่าลูกเนี่ยเสียชีวิตอยู่ข้างกองไม้พยุงแล้ว
สองคนนั้นเห็นไหมว่าน้องเอมถูกทำร้าย ตัวนี้ มันก็วางสันหักมัน มันก็คือว่าแล้วมันหยาบเนาะค่ะมันก็บ่เว้าปานใดแต่คือว่า เห็นอยู่บ่

คือว่าคันว่าเสียประจำตอนแรกเพิ่นโทษเด็กเนาะค่ะเพิ่นน่ะเขามา
ขโมยนี่สองสามเทื่อแล้วสองสามเทื่อเป็นหยังคือบ่จับมัน

คือมันมีประเด็นว่าชาวบ้านเขาจะรู้กันว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย

แต่แม่เขาก็บอกว่าถ้ารู้ว่าลูกเขาขโมยเนี่ย

ว่าลูกเข้าไปขโมยทำไมถึงปล่อยให้เข้าไปได้สองสามครั้ง

นายชัยวัดริมลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่

ข้อแรกที่บอกว่าทำไมไม่ใช้คน
นายชวัฒน์บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นคืนฝนตกนะ

ถามว่าแล้วทำไมไม่ใช้คนเฝ้าทำไมต้องใช้รั้วไฟฟ้าด้วย
นายชวัฒน์บอกว่าเจ้าหน้าที่มีน้อยค่ะ
บางส่วนก็ต้องออกไปลาดตระเวนป้องกันการลักลอบการทำผิดกฎหมาย
มันคนไม่พอที่จะมานั่งเฝ้าตลอดเวลานะคะ
และที่ใช้รั้วไฟฟ้าตอนกลางคืนเพราะว่า
คนร้ายชอบแอบเข้ามาขโมยของกลางอยู่บ่อยครั้ง

เล็กแบบนี้เหมือนขดลวดแบบนี้ค่ะแต่ว่าล้อมไว้รอบกองไม้พยุงเลย
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เขาทราบอยู่แล้ว

ความคืบหน้าคดีนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกเสวกโพนทัน
ผู้กำกับการสพนาจลวยบอกว่า
เรียกตัวเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ทำหน้าที่ยามในคืนวันเกิดเหตุสองคนมาละ ให้มารับทราบข้อหาไม่ได้เจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย นี่ไงโดนแล้วนะ และขณะเดียวกันค่ะ อืม ครับ
หน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานภูจองนายอยหกแก้งเรืองแจ้งความดำเนินคดีกับน้องที่เสียชีวิตและเพื่อนเหมือนกัน
ข้อหาร่วมกันบุกรุกและร่วมกันพยายามลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
อันนี้ก็อย่างที่แม่ถามไปว่า
ถ้าลูกเขาขโมยจริงทำไมไม่แจ้งความแจ้งแล้วนะคะ

เพราะว่าเด็กวัยนี้ก็เป็นเด็กวัยซุกซนเหมือนกัน

ไหนเข้าไปดูหน่อยซิขอเข้าไปแตะหน่อย